คือหนุ่มแว่นคนนี้นะคะเขาขับรถเหมือนกับว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แล้วก็มีการออกมาด่ากราดนะคะคุณผู้ชม
หลังมีอุบัติเหตุขับรถเฉียวชนกันบนถนน
ลามไปถึงด่าคนไทยว่าชั้นต่ำตัวเองเนี่ยเงินเยอะมีเงินเป็นล้าน
คือฟังแล้วหลายคนก็ขึ้นนะเป็นเรื่องเป็นราวกันขนาดนี้
หนุ่มในวงการบันเทิงของเราก็แสดงความคิดเห็นกันเพียบเลย
แท็กทีมกันบอกว่าอยากเจอจังเลยมาพูดแบบนี้คุณพอจะเดาได้ไหมว่าเป็นใคร
พระรันยูถูกต้องคนแรกนี่มาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกว่าได้หมดตอนนี้คนนี้เลยแถมในเฟซบุ๊กก็โพสต์อีกนะคะว่า
มีเงินล้านเดียวทำคุยทำไมพ่อไม่เจอคนแบบนี้บ้าง
อีกคนนึงค่ะอาร์ตพระสุทธิ์ก็ติดแฮชแท็กว่า
อยากประเคนสวยสักทีแม่ไม่รู้จะประเคนอะไรให้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ปิดท้ายค่ะคนนี้เบรกอารมณ์ติดฮาเล็กน้อยคือดีเจแมนนะคะ
เขาบอกว่าต่อยกับเราเปล่าแว่นมีร้านเราเหลืออยู่ห้าพันเนี่ยได้ป่ะ
นอกนั้นภรรยายึดไปหมดแล้วพี่แวนเขาบอกไว้แบบนี้นะ
เออก็ฮาดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคือ
โลกโซเชียลตอนนี้ก็มีการแชร์ภาพแชร์อะไรกันไปนะ
แต่คือเมื่อสักครู่นี้ที่เราดูข่าวตอนข่าวเย็นเมื่อกี้
ใช่ เขาขอโทษแล้วก็อย่าให้แบบลามปามไปถึงภรรยาเขาเลย เขาก็ออกมาอธิบายแล้ว
ว่ากันไปนะออกมาขอโทษแล้วตอนนี้อยู่ที่สังคมแล้วล่ะอยู่ที่คนไทยล่ะ
เราก็ใจเย็นกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า